มีคำเตือนในเรื่องของการกินอาหารมา
โดยเฉพาะผู้ที่นิยมบริโภคอาหารสุกดิบ

เพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้หูดับ

แต่ก็มีโอกาสหูหนวกถาวรได้
และตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้
พบผู้เสียชีวิตไปแล้วทั้งหมด ห้า คนครับ
นายแพทย์พักดีสันนิกร
หัวหน้าภาควิชาโสดสนาศิกแพทย์โรงพยาบาลราชวิถี

ที่สุกดิบเสี่ยงต่อการเกิดโรคไข้หูดับ

ผู้ป่วยก็จะมีไข้สูงเป็นไข้สมองอักเสบ
การรักษาส่วนใหญ่จะรักษาเพื่อให้ไข้ลดลงเร็วที่สุด
แต่สำหรับผู้ที่ได้รับเชื้อหลังจากฟื้นจากไข้แล้ว
ก็จะมีอาการหูดับหรือว่าหูหนวกได้
แต่ว่าสำหรับบางคนอาการอาจจะรุนแรง
ถึงขั้นเสียชีวิตเนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิต
ซึ่งจากข้อมูลของสำนักระบาดวิทยา

ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน
พบผู้ป่วยไปแล้ว หกสิบสอง คนเสียชีวิต ห้า คน
กลุ่มอายุที่ป่วยมากที่สุดคืออายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
รองลงมาคือ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปี
และ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี
ที่มีอัตราป่วยสูงสุดคือภาคเหนือ
รองลงมาคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
นอกจากนี้ยังพบจำนวนผู้ป่วยโรคไข้หูดับในภาคเหนือ
สูงถึง สี่สิบสี่ ราย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด ของผู้ป่วยทั้งหมด
ที่สำคัญผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ในวัยแรงงาน

เมื่อเดินทางถึงภูมิลำเนาพบป่าญาติพี่น้องและเพื่อน

ร่วมกับการกินเนื้อหมูที่ปรุงสุกดิบ

วิธีการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อและป่วยเป็นไข้หูดับ
ก็คือต้องปรุงอาหารให้สุกเท่านั้น
ห้ามรับประทานเนื้อหมูที่สุกดิบเด็ดขาดครับ